คู่กรณีเนี่ยพุ่งมามาชนตรงกาบเรือเลยอะ

อะไรวะเนี่ยวิ่งมาชนเรืออยู่เลย

มันปักเข้ามาที่ลำเรือเลยเหรอฮะ

อันนี้คือปลากระทงดาบ

ปลายปากดาบปักทะลุกาบเรือ
แล้วตัวปลาเนี่ยคาอยู่แบบนี้

หลายคนดูคลิปนี้ถามคำถามเลย น่ากลัวนะ
มันไหว้มาแรงมากเหรอมันพุ่งมาแบบกระโดดเหรอหรือยังไง
แล้วจะช่วยยังไงอะเขาไปไหนไม่ได้ต้องตัดนะคุณ
ตัดปลายปากดาบ แล้วก็เอาตัวปลามาออกมา
คือปากเขามันลักษณะเหมือนดาบใช่ไหม แหลมพุ่งเข้าไป เออ
นี่แหละค่ะคนก็มาคอมเมนต์กันเพียบเลยบางคนก็แบบว่าโอ้
ประกันทางฝั่งปลากระโทงดาบเนี่ยว่าไงบ้างครับ
ถามไปแบบนั้นเจ้าของคลิปตอบกลับไปว่า
จ่ายด้วยแรงกายถึงร้อยสี่สิบกิโลจ่ายด้วยร่างกายถึงร้อยสี่สิบกิโลกรัม
บางคนบอกว่านี่เรือยังทะลุนะ
แล้วถ้าเกิดว่าเจอคนถ้าเกิดว่าไปทะลุไปพุ่งใส่คนทำยังไง
แล้วคนก็เลยถามไงถามเหมือนอย่างที่ที่ฉันบอกเห็นไหม

เขาต้องไหว้มาแรงแล้วเร็วแค่ไหนถึงพุ่งเข้าไปชนแบบนั้น นะคะ